ส่วนศึกยอดมวยไทยรัฐเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา

ซึ่งการน็อกกันยกที่สองทั้งหมดเลยด้วย
ชมความมันกับคุณเอกชุมพร
เปิดภาพมาด้วยช็อตเด็ดมวยน็อกครับคู่นี้เป็นยังไงครับ
ไม่ทราบว่าจำบ้านเลขที่ได้หรือเปล่าครับนี่เปเป้เล็กต่อหลักสองครับ
สวยสดงดงามนะครับดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่ง
จังหวะแรกครับกำปั้นขวาค่าน้อยคารวะเลยครับ
ก้นแทบติดพื้น แล้วก็หลังจากนั้นหมัดซ้ายหมัดขวา
เรียบร้อยครับทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับ
หมดสภาพนักศึกษาครับจบยกสองส่วนคู่นี้จบยกไหนครับ
มุมแดงไข่หวานเล็กน้ำเงินกล้องนครบาน
ผัดแพ้ผัดชนะกันมานะครับประเภทวัวเคยค้าหมาเคยขี่โอ้โห
กำปั้นซ้ายครับ แม่หลังรูดเชือกเลยนะครับ
กรรมการณรงค์นับ แล้วนะพี่ป่าจุดโฟกัสเลย โอ้โหซ้าย นับได้แปดครับ
ไหวไม่ไหว ไข่หวานเล็กว่ายังไงนี่
ที่สองนะครับหมัดซ้ายหมัดขวาคำเป้าครับซ้ายของแท้
มีกัดฟันสับสอกสู้ขึ้นเหมือนกันนะครับ
กล้องนครบานยังมีหือมีอืออยู่เอาโดนอีกแล้ว
หมัดขวาหมัดซ้ายคืนหมัดซ้ายครับหมัดซ้ายหมัดขวา
ภาคตามไม่ทันเลยครับเร็วเหลือเกิน
พยายามหาจังหวะหาเหลี่ยมครับอ้าวสับสอกมาเจอกำปั้นซ้ายอีกแล้ว
สับสอกขวาทิ้งทั้งไหลเลยนะครับกล้องนครบาน
เตะซ้ายสองทีหยุดเลยครับโอ้โห
ระวังข้างบนโดนข้างล่าง

กล้องนครบานกรรมการนรงค์บอกพอแล้วครับ
โอ้เห็นสภาพแล้วไม่ไหวเลยครับดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ

มัดซ้ายนี่เป็นดอกแรกนะครับที่โดนนับไป

เนี่ยพอระวังข้างบนโดนซี่โครงเปิดแล้วก็โดนเตะสองทีนี่
ช็อตเลยนะครับ ชะงักไปเลยครับ แล้วหลังจากนั้นเช็คบิลด้วยแข้งซ้าย
โอ้โหวันนี้ซ้ายผ่านตลอดครับไข่หวานเล็กย้ำแค้นนะครับ
ชนะไปอีกครั้งหนึ่ง เอาช่วงนี้เปลี่ยนบรรยากาศไปดูเฮฮาข้างสังเวียนครับ
ส่วนโปรแกรมศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้นะครับคู่เอกนำรายการหยกวิทยาเพชรสี่หมื่น
เจอกับวิศนุพรเพชรปตอคู่รองฉลามศึกเจอกับราชสิงศ์
ก็อย่าลืมนะครับไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
บ่ายสองถึงสี่โมงเย็นทางช่องไทยรัฐทีวี
อกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีศึกยอดมวยไทยรัฐรายงานครับ